มาดูข่าวที่ว่ากันด้วยเรื่องของตุ๊กแกกลัวไหมคะ ไม่ค่อยกลัวค่ะ
ไม่ค่อยกลัวแต่ดิฉันเนี่ยกลัวมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าให้เราจับเนี่ย
เราอาจจะไม่ถนัดนะ ถ้าขนาดจับหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็ให้เป็นหน้าที่ของกู้ภัยเถอะ กู้ภัยเขาถนัดเลยนะ
ปกติเนี่ยคือหมูหมูเลยค่ะงานหมูเลยแต่คราวนี้มันไม่หมู
ถามว่าทำไมไม่หมูสำหรับการจับตุ๊กแก่ที่ตากครั้งนี้
ไปดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เอาร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปดินึง ไป อายแล้ว ไป โอ้ย ตกลงมันไปไหนนะ
เอากับเขาสิคุณผู้ชมแต่ว่ากู้ภัยเขาก็ยังหัวเราะกันได้นะฮะ
เพราะว่าเขาก็อาจจะมีความคุ้นชินมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ
เรื่องของการจับงูจับตุ๊กแกก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากสำหรับเขานะ
แต่ว่าพอมันไฟดับแบบนี้มันก็ยากนะเพราะว่ามันมองไม่เห็น

ไม่รู้เขาวิ่งไปไหน มันวิ่งไปไหนปรากฏว่าวงแตกเลยค่ะ
กู้ภัยแต่ละคนก็วิ่งหนีกันกระจัดกระจายออกมาตั้งหลักกันใหม่ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาตั้งสติแล้วค่อยเข้าไปใหม่

จังหวะที่เขาใช้ไม้เขียแบบเนี้ยแล้วตุ๊กแกเนี่ยมันหนีไประหว่างเอ่อ
ฝ้ากับเพดาน แล้วตรงนี้มันมีสายไฟ
แล้วไฟมันก็ขาดไงฮะพอไฟขาดปุ๊บไฟก็ดับ
ดับปุ๊บมันก็มืดพอมืดเสร็จปุ๊บมันก็มองไม่เห็น
เสร็จปุ๊บก็กระจายกันแล้วค่ะคราวนี้พอออกไปตั้งสติได้
ก็กลับเข้ามาใหม่มาจับกันใหม่คุณทายซิจับได้ไหม
น่าจะได้เขาฝีมือดีอยู่แล้ว ได้สิคะ
แล้วก็นำตุ๊กแก่ตัวนี้ที่ชาวบ้านเขาร้องขอความช่วยเหลือ
ให้มาช่วยจับหน่อยเนี่ยจับได้นะคะแล้วตุ๊กแกตัวนี้ก็ไปแล้ว
เข้าบ้าน กลับคืนสู่ธรรมชาติ
ว่ากลับเข้าไปอยู่บ้านใหม่กลับคืนสู่ธรรมชาติไปเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะคะ